My ไทยรัฐ แอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจอ พลอยโหลดแล้ว แล้วคุณล่ะ โหลดหรือยัง โหลดกันเข้ามาเยอะๆนะคะ